ตอนนี้เองนะครับหลายพื้นที่ในฝั่งยุโรปนะครับมีการประกาศเตือนเรื่องของความหนาวเย็นที่จะเข้ามามีบทบาทในหลายพื้นที่เลยทีเดียวและแน่นอนครับความเย็นเหล่านี้เองก็ส่งมาถึงเมืองไทยของเราด้วยนะครับตอนนี้ใครไปภาคเหนือภาคอีสาน ขึ้นไปบนเขาบนยอดภูต่างๆก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆสบายๆนะครับแต่แน่นอน

หลังจากนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า

นี่คือวันพรุ่งนี้นะครับก็จะพบว่า

แต่ว่าหลังจากนั้นครับก็จะพบว่าอากาศเย็นนั้น

สังเกตว่าสีม่วงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ

แล้วก็เป็นกำแพงสำคัญเลยทีเดียวนะครับ

ดังนั้นพายุลูกนี้จึงมีการดูดเอาฝน

ความชื้นเหล่านี้ก็จะถูกกระแสลมตรงนี้นะครับ

เกิดขึ้นได้นะครับซึ่งฝนที่ตก

ร้อนชื้นก่อนนะครับหลังจากนั้นฝนตกลงมา

แปรปรวนของสภาพอากาศก็จะเริ่มมีการ

ก็จะพบว่ากระแสลมจากทิศตะวันออก

นี่ถือว่าเป็นสัญญาณของฤดูหนาว

หมายความว่าเราอาจจะเข้าสู่ฤดูหนาว

เร็วปกตินะครับนี่คือภาพรวมของฝนนะครับ

แล้วก็บริเวณปีกตะวันตกดังนั้น
ชาวใต้นะครับแล้วก็ใครที่จะเดินทาง

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ